อืมส่องจนตาลายไปหมดแล้วเนี่ย

เพราะว่าคนที่เขาจะมาดูให้เขามารออยู่แล้ว
กับหมอไก่พพาธินีกันเลยค่ะ
พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนหมอไก่เนี่ย

ไม่ใช่ หมอไก่สวัสดีค่ะไม่ใช่นี่ตัวจริง
ใครจะมาว่าดิฉันเป็นหมอไก่ไม่ได้นะคะ
จริงก็นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของสถานที่
ที่จะแนะนำไปไหว้พระในช่วง ช่วงสงกรานต์ใช่

มีนาคมแล้วเดือนหน้าสงกรานแล้ว

สี่ภาคเลย จะได้แบบครอบคลุมทุกพื้นที่คุณผู้ชมที่อยู่สี่ภาค
ภาคแรกภาคเหนือที่ไหนที่แรกคะ
ภาคเหนือแนะนำให้ไปที่พระธาตุช่อแฮ

ที่พระธาตุที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก

ส่วนมากเนี่ยคนที่มาไหว้พระธาตุช่อแฮเนี่ย
เขาจะมาขอกันเกี่ยวกับเรื่องของการงาน
คือมาขอเรื่องของการงานแล้วจะสำเร็จ
ในแง่ของพวกแบบให้การงานเจริญก้าวหน้า
ให้มีบารมีในการปกครองลูกน้อง
ให้ได้ลูกน้องที่ดีมีความซื่อสัตว์นะคะ
ลูกค้าเชื่อใจ นะอ่า อ่า

ถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีขาน

โอ้โหส่องที่นี่ ไปเลย

ในการไหว้นะคะในการบูชาพระธาตุช่อแฮนะคะ
เราสามารถบูชาได้ด้วยดอกไม้ทูบเทียนธรรมดาเลย
แล้วก็ทำการเวียนรอบองค์พระธาตุเนี่ย

เขาเรียกว่าผ้าห่มองค์พระธาตุนะ

จะส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาที่มันติดติดขัด
ที่มันทำให้เราแบบไม่ประสบความสำเร็จสักทีมันหายไป
ปีนี้จะได้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดเลย
แล้วยังมีอีกไหมคะว่าไปถึงวัดพระธาตุช่อแฮแล้ว
เราจะต้องไปไหว้ตรงไหนยังไงบ้าง
แนะนำนะก็คือที่หลวงพ่อทันใจ
ภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีเยอะมากเลยนะหลวงพ่อทันใจ
แต่ว่าที่นี่จะมีแบบว่ามีเทคนิคอยู่นิดนึง ยังไงยังไง
ที่อื่นเขาจะเป็นการเซียมซีใช่ไหมคะเพื่อแบบว่าทายดวงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าไม้วาเสี่ยงทาย

เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรนะไม้วาเสี่ยงทาย
ใช่ค่ะก็คือเป็นการแบบวัดขนาดแขนก่อนและหลังในการที่เราอธิษฐาน
ถ้าสมมติว่าเราอธิษฐานแล้วเนี่ย ตัวไม้ของเราเนี่ยก็คือมือเราอะยาวกว่าจุดที่เรามาร์กไว้

อ๋อ คือก่อนที่เราจะขอพรเราต้อง mark ไว้วัดว่าเราเนี่ยถือไม้แล้วก็ อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม แขนเรายาวขนาดไหน
พอขอพรเสร็จวัดใหม่ถ้าเลยออกไปจากจุดเดิมแปลว่าจะสำเร็จผล ใช่ค่ะ

ไม่ใช่อันนั้นมันคุกกี้เสี่ยงทาย
เอาไปลองดูไปลองดูว่าแล้วต้องมา

ลองดูนะใครอยากจะไปเสี่ยงทายอยากจะไปขอพรเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จนะ
ไปที่พระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ในภาคเหนือนะคะ
โมเลยค่ะ อ๋อต้องไปค่ะ ตูอีสานนะ
ที่ดิฉันไปล่าสุดเนี่ยโอ้โหช่วงสองทุ่มยังมีคนไปไหว้

ได้ตลอดเวลาไม่ได้จำกัดช่วงเวลา
ใช่ค่ะถ้าตอนกลางวันคนจะเยอะนิดนึง

บาย อ่า เอาตอนที่เราสะดวก ได้หมดนะคะ
ไปที่นี่คือจะไปขออะไรยังไงบ้างคะหมอไก่
ก็คือโดยมากก็คือขอได้ทุกเรื่องนะคะ
คนจะเน้นในเรื่องของพวกการงาน
การแบบเอาชนะศัตรูในเรื่องของแบบการแข่งขัน
เพราะว่าสมัยก่อนท่านเคยเอาชนะศัตรูได้ใช่ไหม ใช่

สมมุติว่าใครตอนนี้แบบทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันสูงอะไรอย่างนี้
แนะนำให้ไปไหว้ที่นี่เลยนะครับ
แล้วมาดูเคล็ดลับกันบ้าง เออเคล็ดลับ
การไหว้นะคะเราสามารถไหว้ด้วยดอกไม้ทูบเทียนที่เขาจะมีจัดเตรียมอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าจะนำของไปถวาย
ก็แนะนำเป็นพวกไข่ต้มก็ได้นะคะผลไม้พวกผ้าสามสี
หรือว่าถ้าใครจะบนเนี่ยแนะนำเป็นการบนด้วยเพลงโคราช
เพลงโคราช ใช่ค่ะเขาจะมีหมอเพลงอยู่ใกล้ๆกันเลย
และอีกอย่างค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องไปร้องเองใช่ไหม

จะไปร้องเองแก้เองใช่จะไปร้องเองคือมีหลายต่อหลายคนแหละ

แล้วเขาบอกว่าไปที่นี่ต้องไปลอดซุ้มประตูใช่ไหมคะ
ตรงนี้นี่แบบสำคัญมาก อันนี้ดิฉันตั้งใจฟังมากค่ะหมอไก่ อ่าถ้าสมมติ
ถ้ารอสองครั้งก็ถือว่าจะได้มาอยู่ที่นี่
หรือว่าอาจจะได้มาทำงานที่นี่

สามครั้ง อ่า สามครั้งทำยังไงคะ

ว้าว
นี่ไปรอดมาสักร้อยครั้งได้มั้งฮะ

รอดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง

ก็ลองภาคนะค่ะภาคเหนือแล้วภาคอีสานนะ

กันแล้วสามผู้โชคดีที่จะมาตรวจสอบดวงชะตากับ
หมอไก่จะได้รับนี่ค่ะด้านหน้าวัตถุมงคลเป็นเหรียญหลวงปู่
หลิวศักดิ์สิทธิ์มากจากหมอไก่นะคะท่านแรกนะคะคุณนัทธินีเกิดวันที่
สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถามมาเรื่องการงานการเงินค่ะ
อ่าในเรื่องการงานก่อนเลยนะคะในเรื่องของการงานเนี่ย
เขาเรียกว่ามีดาวจักรพรรดิเนี่ยโคจรเข้ามาในดวงนะคะ
ดาวจักรพรรดิเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ลบไม่ได้บันลัง
ก็คือต้องเหนื่อยมากต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคคือการงานเนี่ยมันไม่ได้โรยไปด้วยกีบกุหลาบ
คือมันต้องแบบว่าต่อสู้แก้ไขการแข่งขันอยู่เสมอนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของพวกความสัมพันธ์ภายในองค์กร
เรื่องของการประสานงานกับคนเยอะเนี่ยอาจจะทำให้แบบโอ้ต้องซดพาราเป็นกระปุก
โอ้โห นะคะอาจจะปวดหัวบ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าอดทนแล้วก็สู้ต่อไปมันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้เหมือนกัน
ส่วนในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ
เรื่องของการเงินเนี่ยแนะนำให้สำรองเงินเอาไว้ดีกว่า นะ คะ เผื่อ ไว้
เพราะว่าดวงเนี่ยมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะ นะในช่วงปีเนี้ย อ่า ครับ อืม ค่ะ
อย่าอย่าเพิ่งไปเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งนะคะท่านที่สองค่ะ
คุณปอเช่นะหรือว่าปาปาพิกนะคะหรือคุณพอสเนี่ยไม่แน่ใจนะ
เกิดวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยสามนะคะถามเรื่องสุขภาพการงานค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกกล้ามเนื้อ
แล้วก็เรื่องของเลือดลมนะบางทีแบบว่าปวดเมื่อยหรือว่าเป็นพวกแบบว่าเส้นเอ็นอะไรพวกนี้
อาจจะแบบว่ามีปัญหานะคะแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงมาก
ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะแล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ยโอ้โหในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีงานหนัก
งานหนักนะคะแล้วก็มีโอกาสที่แบบว่าจะมีงานใหม่เข้ามาเช่นสมมุติว่าเราทำงานประจำอยู่เนี่ย
อาจจะแบบมีการเสริมเข้ามาหรือว่าได้รับคำสั่งให้ทำงานเพิ่มขึ้นอีก
ก็คือต้องเหนื่อยเพิ่มเป็นสองเท่าอาจจะต้องแบบว่าเตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมร่างกายสุขภาพให้พร้อมเลย นะแต่ว่าก็ดีดีนิดนึงคือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่า
ต้องแลกกันหน่อยนะคะ อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยด้วยนะคะ
และท่านสุดท้ายคุณปราโมทเป้นะคะเกิดวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ถามสุขภาพโชคลาภค่ะ อ่านะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวัง
ระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบการเดินทางเรื่องของอุบัติเหตุนะไม่ใช่แบบว่าเป็นเรื่องของโลกนะ
ค่ะ อ่านะเพราะว่าดวงของเขาเนี่ยคือมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกล นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังอาจจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการพวกแบบขับรถทางไกล
หรือว่าอาจจะต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนเล็กๆนะในช่วงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นลาบจากการทำงานมากกว่า
อย่างที่หมอไก่เคยบอกนะว่าถ้าดวงที่มีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดไม่หลีกเลี่ยงการขับรถทางไกลก็คือให้คนอื่นขับ
มันก็ราบลื่นแล้วได้ลาบอีกด้วยค่ะ

เหมาะกับทุกท่านที่ได้ดูดวงวันนี้เลยนะคะ